เหตุการณ์นี้เรื่องของการข้ามถนนค่ะแต่ถามคุณผู้ชมหน่อย
ถ้าเกิดคุณผู้ชมเป็นรถคันที่ติดกล้องหน้ารถกำลังขับไปอยู่
แล้วถนนมันก็ไม่ได้สว่างมากเพราะว่ามันมีช่วงห่างของเสาไฟไง
แล้วไปเจอคนข้ามถนนแบบนี้จะเบรกจะหักทันไหมคะ
โอ้โหคุณคือไม่เห็นจริงค่ะแล้วอยู่ดีเหมือนกับโผล่มา
ใช่ฮะ แรงชนกระแทกแรงมากนะจนฝากระโปรงหน้ายุบไปแบบนี้ค่ะ
ใช่นะครับแล้วคนข้ามก็เสียชีวิตนะฮะ ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมถ้าดูคลิปยาวนะจะเห็นว่ารถคันนี้ขับมาปกติเลย
เขาก็เพลินนั่งฟังอะไรนะวิทยุขับไม่เร็ว เนี่ยแล้วคันนี้คือเขาขับมา
ผู้ชายเป็นคนขับแล้วแฟนนั่งมาด้วยแต่คุณดูสิเสาไฟอะ
คือมันก็มีช่วงแบบระยะเสาไฟใช่ไหมมันอาจจะไม่ได้สว่างทั้งเส้นไง
แล้วตรงที่เกิดเหตุมันมืดแค่แสงไฟหน้ารถสาดไปแล้วก็เห็นคนแล้ว
จะเบรกทันได้ไงอะ เออเป็นถนนเส้นตรงนะ
เขาขับมาดียาวแต่อยู่โผล่มาเลยอะ
จุดตรงนี้เนี่ยนะคะอยู่ตรงหน้าปั๊มบางจากถนนสุขุมวิทบางนาตราดค่ะ
ที่อำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรี ที่เห็นฝากระโปรงหน้ายุบไปอะ ครับ
จริงรถเขาก็แข็งอยู่นะ Ford เอส ยู วี อะค่ะแต่ว่าแรงอัด
แรงกระแทกแรงชนมันต้องแรงมากๆเลยนะคนตายเนี่ย
คือนายภัยบูลทองโม้อายุสี่สิบเจ็ดปีเขาขาหักทั้งสองข้างค่ะ
แล้วก็มีแผลฉีกขาดขนาดใหญ่ตรงคอด้วย ทีนี้คนขับรถ เอส ยู วี คันนี้คือ
นายศิลานายศิลาอายุยี่สิบเจ็ดปีเขาก็ตกใจเขาก็ช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เล่าให้ฟังผมเป็นเจ้าของโรงงานผลิตรองเท้านะ
ออกจากพื้นที่เขาไม้แก้วมาแล้วผมจะกลับบ้านตรงบ้านโรงโป๊ะ
มาถึงตรงเนี้ยผมอะขับมาทางตรงขับมาเรื่อยเลยอะแล้วจู่จู่อะ
ผู้ชายคนนี้เหมือนกับโผล่มาผมเบรกไม่ทันจริงจริง หลักฐานของผมอะ ครับ
จะเอากล้องหน้ารถให้ดูเลยแฟนผมเนี่ยนะร้องห่มร้องไห้ตัวสั่นด้วยความตกใจเลยนะคะ
ถ้าคุณผู้ชมดูไปด้วยเหมือนคุณผู้ชมขับรถอยู่เนี่ยโอ้โหแทบจะมองไม่เห็นคนที่ข้ามมาเลยนะ
อยู่โผล่เลยอะ จะเหยียบเบรกก็เหยียบไม่ทันถ้าจะหักก็หักพวงมาลัยไม่ทันจริงคุณผู้ชม
ทีนี้ตำรวจก็ต้องเอาภาพจากกล้องหน้ารถไว้เป็นหลักฐานแล้วเดี๋ยวก็ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะคะ